ที่เนื้อริปอายนุ่มเสิร์ฟมาในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติ
เข้มข้นกลมกล่อมจากการประโคมเครื่องเทศและ
ท้องร้องโครกครากกันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือเท่านั้น
เมนูเส้นอื่นเขาก็มีไว้บริการเช่นกัน
ไปแอ่วเมืองเหนือกันนะเจ้า
และนี่คือเมนูข้าวซอยสไตล์พระวองซ์

มาเลยครับสวัสดีครับ

นี่เลยนะครับเครื่องข้าวซอยต้องครบอย่างนี้
นี่คือข้าวซอยเป็ดของเรานะครับผม
หน้าตามันดูเหมือนอาหารฝรั่งมากเลยนะ จริงๆแล้วเป็ดอันนี้เป็นสไตล์ฝรั่งเศสครับ อ่า

สำหรับกงฟรีเป็ดเนื้อชิ้นโตสีเหลืองทองนี้นะคะ
เอาไปตุ๋นในน้ำมันเป็ดให้รสชาติเข้าเนื้อ

เพื่อให้ได้ผิวที่กรอบนอกนุ่มใน

ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคการถนอมอาหารสไตล์ฝรั่งเศส
ทางร้านหยิบเอามาประยุกต์เข้ากับเมนูพื้นเมือง
ก็คือน้ำข้าวซอยเนี่ยแบบไทยเลย

เพราะว่าของเราเนี่ยแขกต่างชาติก็มี
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรสชาติมันจะไม่ค่อยเผ็ดหรือแรงเครื่องเทศขนาด
ความเผ็ดลดเครื่องเทศลงหน่อยแล้วก็นำเอาความเป็นฝรั่งมาใส่คือด็อกคอนฟริกตัวนี้มาใส่นะครับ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

มันก็อร่อยดี มันก็เข้ากันได้ดีทีเดียวครับแล้วก็เอาไปให้ลูกค้าหลายท่านลองชิม ปรากฏมันเข้ากันมากเลย
ตอนแรกเอาไปชิมนี่ยังไม่ได้ไม่ได้คิดเงินนะครับให้ชิมฟรีกันไป
เขาก็ชอบเขาก็บอกเออทำไมคุณโดมินิกไม่เอามาใส่เมนูล่ะ
อ่าทำขายเลยดีกว่าอร่อยขนาดนี้ เราก็เลยเอามาใส่ในเมนูครับ
ซึ่งจริงแล้วตัวน้ำข้าวซอยเองก็มีรสชาติที่เข้มข้นนะครับ
เมื่อกี้บอกว่าลดเครื่องเทศผมว่าไม่ได้ลดเครื่องเทศนะ
แค่ลดความเผ็ดเฉยเพราะว่าความหอมของเครื่องเทศยังมีครบคัน
ใช่ครับ นะครับผมผสมผสานกับดักคอนฟิกซึ่งเป็ดเนี่ยจะหนังกรอบ ใช่
แล้วเนื้อเนี่ยมันแทบจะยุ่ยไปเลยแหละมันเคี้ยวง่ายแหละผสมผสานก็ทำให้ทานง่ายขึ้น
ก็เลยได้เมนูใหม่มานะครับเป็นดักคอนฟิกตัวนี้นะฮะนี่ตัวนี้เลยนะ

ก็ต้องบอกว่าดักคอนฟิกดีจริงจริงครับหนังมันกรอบนะแล้วมันมีความเค็มนิดนิด
ส่วนพอเคี้ยวผ่านความกรอบเข้าไปแล้วจะมีความนุ่มของเนื้อเป็ดอยู่ในตัวเลย
อันนี้ลงตัวมากมากกับข้าวซอยแบบรสชาติแบบไทยแล้วก็หอมเครื่องเทศไม่ได้ลดอะไรลงไปเลย
แค่รสเผ็ดเฉยเท่านั้นเองนะครับผม
อ้าวปัจจุบันเนี่ยโปรวองมีกี่สาขาแล้ว

ครับอยู่หลังตรงใกล้ๆกับเซ็นทรัลชิดลม อ่า

นี่อยู่ศรีนครินเป็นจะเป็นตึกอาคารบีกริมอะครับ

อาคารเขี้ยนหงวนมีทั้งหมดสี่สาขาด้วยกันนะครับ
ผลตอบรับของการนำเอาความผสมผสานของไทยกับฝรั่งมารวมกันเป็นยังไงบ้าง
จริงตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือตัวนี้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ

ตอนแรกเนี่ยเรามาลองอยู่ประมาณสักเดือนนิดนะครับ
แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยผลตอบรับออกมาดี

มาที่ไหนมาสาขาไหนก็มีเมนูนี้หมดเลย

สอวิเลจถ้ามาขับรถมาก็ใครก็รู้จักมั้ง

ตรงนี้สะดวกสบายอยู่กลางใจเมืองพอดี
มาก็แวะลงมาอยู่ชั้นไหนครับ ชั้น L.

ชั้นล่างนิดนึงก็เจอร้านโปรวองนะครับบรรยากาศสวยงามนะครับผมอาหารอร่อยแบบนี้นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
แค่เห็นสองเมนูจากโพรวองซ์ก็ทำเอาท้องไส้ปั่นป่วน
น้ำย่อยทำงานหนักหน่วงมากระดับสิบเลยทีเดียว

คงจะไม่ดีงามเท่ากับได้มาชิมด้วยตัวเองจริงไหมล่ะคะ
ง่ายนิดเดียวค่ะแค่เข้าไปที่ เฟซบุ๊ค เล่าเส้นเป็นเรื่อง

ด้วยการคอมเมนต์ใต้ภาพกิจกรรมดังกล่าวในเฟซบุ๊คเล่าเส้นเป็นเรื่อง
พร้อมไลค์และแชร์โพสต์นี้เป็นสาธารณะ
ผู้ที่ตอบถูกทั้งหมดและทำครบตามกฎิกาที่กำหนด ห้า อันดับแรก
รับไปเลยค่ะบัตรรับประทานเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อริบอาย
และข้าวซอยกงฟรีเป็ดสไตล์ฝรั่งเศสมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท
จำนวนห้ารางวัล รางวัลละหนึ่งใบ
ไปตามรอยความอร่อยแบบเฮียน็อตและเล่าเส้นเป็นเรื่องกันนะคะ
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ สอง มิถุนายน
จนถึงวันจันทร์ที่ สี่ มิถุนายน
ประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกบนเฟซบุ๊คเล่าเส้นเป็นเรื่อง
วันพุธที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
โบราณว่าช้าได้พระเล่มงาม
แต่ถ้าช้าเกินงามอาจพลาดเมนูเส้นแบบฟรีๆดีๆแบบนี้ก็ได้นะคะ
จากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไฮโซตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นห้างเจ้าแรกในประเทศไทย

หรือใครจะสะดวกข้ามทางม้าลายก็แล้วแต่ค่ะ

เมนเจ้าเด็ดเจ้าดังที่มีสาขาเพียงสี่ประเทศในโลกเท่านั้น

เขาจะมีเมนูเด็ดอะไรมาเสิร์ฟเฮียน็อตและแฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องกันบ้าง

สวัสดีครับ คุณเบนครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น็อต
สวัสดีครับสวัสดีเสร็จแล้วก็ต้องขอบคุณก่อนเลยครับผม
ขอบคุณที่นำเอาร้านราเมงเจ้าดังของประเทศญี่ปุ่นนะครับมาไว้ที่ประเทศไทย

กับร้านเมนยะอิโตะอันนี้นะครับผม

เล่าถึงความดังและประวัติความเป็นมาของเมนไดโกะให้ฟังหน่อยครับ
จริงก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าจริงร้านนี้นะครับอยู่ที่โตเกียว

เรื่องเรื่องเมนูที่ดังของเขาเนี่ยมันจะเป็นซึเคเมน

ซึ่งสเกเมนเนี่ยปกติในจังหวัดอื่นในญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยทานเท่าไหร่
ซึ่งซึเกเมนเนี่ย character ของมันก็คือมันจะเป็นราเมนจุ่ม

คือเราจะมีซุปกับน้ำ

แล้วเขาจะมีลูกศิษย์อยู่ประมาณสี่ห้าคน
ซึ่งเป็นลูกศิษย์โดยตรง ครับผม ซึ่งออกมาเปิดร้านเองทุกคนก็จะทำต่างสไตล์กันไป
นิยมขนาดไหนคนต้องไปต่อคิวรอนานแค่ไหนปกติ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะต้องต่อสักสองสามชั่วโมงนะครับ

ถ้าวันธรรมดาประมาณ สี่สิบห้า นาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง
ก็คือต้องต่อทุกวันแหละไม่มีวัน ไหนแทบไม่ได้ ต่อเลยใช่ครับไม่ไม่มีวันไหน

วันที่ไม่ต่อคือไม่เปิดวันที่เปิดคือยังไงก็ต้องต่อ

จริงแล้วเนี่ยเมไดโตะในโลกใบนี้มีทั้งหมดกี่สาขา?
ตอนนี้มีเอ่อสี่ประเทศครับ

แล้วก็ล่าสุดน้องใหม่ที่ฮ่องกงครับ

แต่ว่าณปัจจุบันนี้มีสี่มีสี่ประเทศครับ

มีการต่อคิวนานที่สุดเนี่ยเท่าไหร่
ต้องเรียกว่าร้านเราค่อนข้างใหญ่ระดับหนึ่งนะครับ
ก็จะประมาณช่วงที่พีคเลยก็จะประมาณชั่วโมงนิด
โอ้โหนี่ก็เยอะนะสำหรับคนไทยถ้ายอมต่อคิวนี่ถือว่า
ถือว่าร้านเทพ ต้องต้องรออะ เอางี้ได้ยินขนาดนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปข้างในได้ไหม อยู่ระดับ ในช่วงแรก ได้ครับเชิญ

พี่น็อตครับก็จะขอแนะนำนะครับ partner อีกคนหนึ่งนะครับคุณชายานะครับ
เป็น หนึ่งในผู้ ต้นคิดนำแบรนด์เข้ามาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ น็อต
คนนี้เลยใช่ไหมครับที่คนไทยมีโอกาสได้ทานเมนยาอิโตะนี่ก็เพราะคุณชาย่าเลยใช่ไหมครับ

ถามถึงเหตุผลครับทำไมถึงเลือกเอาร้านบรรยาอิโตะเข้ามา
ทั้งที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีร้านราเมงนี่โอ้โหเป็นพันเป็นหมื่นล้านเลยทำไมต้องเลือกแบรนด์นี้ครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือชายาเนี่ยที่จริงเราเป็นคนเกลียดราเมงมาก
ไม่ชอบทานราเมงเลย ไม่ชอบเลยแล้วแบบเบนก็บอกว่าคือชาต้องไปทานอันเนี้ย
แล้วก็พอไปทานใช่ไหมคะก็เจอคิวสองชั่วโมงครึ่ง
ก็เลยรู้สึกว่าแย่แล้วแบบว่าเธอพาฉันไม่ได้ทำไมเนี่ย

รู้สึกว่าว้าวแบบอร่อยมากเลยแบบไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยขนาดนี้ค่ะ

ถ้าชายาทานได้คนอื่นก็น่าจะทานได้
ทีนี้ไอ้เราเนี่ยคิดว่าเราจะมาเปิดเนี่ย

แต่เจ้าของร้านเขาจะยินดีกับเราหรือเปล่า

มันยากไหมครับกว่าเขาจะอนุญาตให้มาเปิดที่เมืองไทย

แล้วเขามองว่าไม่น่าจะเอางานเอาการ
แล้วก็เหมือนกับว่าจะเอาธุรกิจเขา
ไปทำพังหรือเปล่าครับอันนี้เขาบอกเลย
เขามาเฉลยตอนจบว่าเขารู้สึกแบบนี้

อยากได้มากโดยแบบแอบไปเลยแบบ

จริงจริงนี่ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้คนไทยเนี่ย

ดี๋ยวขออนุญาตเลยได้ไหม ไปเลยครับเราไปนั่งกันดีกว่า ได้เลยครับเรียนเชิญเลยครับพี่
โอ้โหนี่ขนาดคุณชายาที่ไม่ชอบทานราเมน
ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
อยากจะหยิบเมนูแล้วสั่งออเดอร์รัวนะบัตรนาวกันเลยทีเดียว

ร้านนี้จะเสิร์ฟเมนูเด็ดอะไรให้กับเฮียน็อตและแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกันบ้าง
แต่ยังไม่บอกตอนนี้หรอกช่วงหน้าค่อยมารู้กัน